คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เนี่ยที่ระยองปกติไประยองต้องทุเรียนใช่ไหม ใช่
แต่เมื่อวานเป็นส้มนะ ส้มทั้งจังหวัดเลย เฮ้ย
ก็คารวานของพรรคก้าวไกลและคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรค
ไปเดินทางขอบคุณประชาชนนี่ฮะ

ครับ เหล่าบุคคลแต่งกายคล้ายส้มก็โผล่มาเต็มเลยฮะ

กระผมพิธาลิ้มเจริญรัฐว่าที่นายกคนต่อไป
ขอขอบคุณชาวระยองจากใจจริงครับ
แล้วก็บอกกับทุกคนว่าถึงแม้การเลือกตั้งจะจบไปแล้ว
แต่การเดินทางของพวกเราเพิ่งเริ่มต้นขึ้น
ขอใช้ความไว้วางใจทุกคะแนนในการทำให้ระยอง
การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตไปด้วยกัน
แล้วก็ขอสัญญาว่าก่อนเลือกตั้งเป็นอย่างไร

แล้วก็ให้คำมั่นว่าจะมาหาทุกคนที่ระยองบ่อยเลย
แล้วก็ขอให้มาเฉลิมฉลองกันอย่างรับผิดชอบ
มีวุฒิภาวะไม่ก่อให้เกิดความลำบากให้กับประชาชนคนอื่น
ไม่ทำให้รถติดแล้วก็ช่วยดูแลซึ่งกันและกันครับ

ขอโทษผู้คนที่อาจจะไม่ได้ไปพูดคุย

คือเวลาจำกัดอย่างที่เรารายงานไปในช่วงห้องข่าวหัวเขียว
คุณผู้ชมว่ากำหนดการเดิมเนี่ยมันก็มีการโดนเลื่อนออกไป
เพราะด้วยเวลาที่มันค่อนข้างดีเลแล้ว
แต่คุณพิธาสัญญาว่าเดี๋ยวจะกลับมาอย่างแน่นอนครับ

จะมีคาราวานแห่ขอบคุณแต่อย่างที่บอกคือเลยกำหนดเวลาแล้ว
แล้วคนก็มาเยอะด้วยเดี๋ยวรถมันจะติดขัดเป็นเป็นทางยาวไป

ก็สุดท้ายมาเจอชาวระยองแค่หน้าห้างแฟชั่นนี่แหละฮะ